ที่ค้าขายอยู่ริมถนนคุณผู้ชมต้องระวังมิจฉาชีพระวังโจรคนร้ายให้ดี
แม่ค้าขายปลาเขาขายริมถนนแต่มีคนร้ายบุกเข้ามาจี้ชิงเงินเข้าไป
คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่มันน่ากลัวเหลือเกินนะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจต้องไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้ครับ
เป็นตำรวจสพนหานอันนี้ร้านขายปลาเป็นปลานินที่เขาอยู่ริมถนนนะนะ
คุณผู้ชมคงจะนึกภาพออกนะฮะถนนสายอุดรธานีสกลนครนะครับ
แม่ค้าชื่อว่าคุณกันนิกาอายุสี่สิบสามตกใจมากบอกตกหกโมงเย็นเมื่อวาน
แผงขายปลาอยู่อยู่มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงยีนขาดขาดหน่อยแล้วใส่หมวกสีดำขับรถ
นะฮะเก่าเก่ามาจอดหน้าร้านตะโกนแม่ค้าขอซื้อปลาหน่อย
ตอนนั้นก็กำลังจะเอาตะข่ายไปช้อนปลานินให้ปรากฏว่า
ลูกค้าที่บอกขอซื้อปลาเนี่ยกลายร่างกลายเป็นโจรครับ
เอามีดจี้คอแล้วก็ล้วงเงินสดไปได้เงินไปหมื่นนึง
นะครับในกระเป๋าผ้ากันเปื้อนคือขายของมาทั้งวันคนร้ายเอาไปเลย
แล้วก็มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอุดรไป
ซึ่งเงินที่คนร้ายเอาไปเป็นเงินที่ขายปลา
เพิ่งจะไปรับมาไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้เพิ่งขายปลาไปได้
ตอนนี้ไม่มีเงินไปซื้อปลามาขายแล้วเพราะหมดเนื้อหมดตัวแล้ว
ตนเองคุ้นเหมือนกันว่าคนร้ายเนี่ยเหมือนจะเคยเห็น
ลักษณะท่าทางเหมือนจะเคยเห็นนะฮะแต่ยังไม่ฟันทง
แล้วก็ไม่รู้ว่าน่าจะตามมาจากงานศพ
คือก่อนที่เขาจะมาที่ร้านเนี่ยเขาเอาปลาไปส่งที่งานศพงานหนึ่งอืม
แล้วเหมือนคนคนนั้นเห็นว่าเขารับเงินมา
แล้วคนร้ายอาจจะตามมาจากงานศพหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ

กระเป๋าหมายถึงกระเป๋าเนี่ยเหรอ ใช่อะมันล้วงล้วงเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ผลักหนูไปล้มตรงนี้แล้วมันก็วิ่งออกไป มันได้ตังค์อะค่ะ เป็นเงินอะมันเป็นหนูจะเอายางมาแล้วเป็นแหนบอะเป็นแหนบ อ่ามันได้อะไรไปบ้าง เป็นเงินสดเหรอ เท่าไหร่เท่าไหร่ได้เงินไปเท่าไหร่ ประมาณหมื่นเท่าไหร่ หนูคิดว่าหมื่นกว่า กว่าบาท หมื่นกว่าบาทนะฮะเดี๋ยวคงต้องให้ตำรวจเขาทำงานแล้วก็ติดตามจับคนร้ายต่อไป อืม